จำได้ไหมคะอังคารที่แล้วที่ประชุมคอรมอ
นายกมีคำสั่งการมาบอกว่า
ล่าสุดใช้คำว่าพลิกลิ้นนี่แรงไปไหมคะ
กลับแล้วนะคะมีการปรับปรุงข้อสั่งการใหม่แปลว่าอะไร
ไม่ต้องผ่านการรับรองขององค์การอนามัยโลกแล้วนะคะ
แปลว่าเหลอผูหรือว่าเลอปูเนี่ย
ที่จะเอามาแปดล้านห้าแสนชุดเนี่ยนะของจีนเนี่ยมีสิทธิ์ใช่ไหม

ใช่คือตอนนี้เป็นอย่างนั้นไปแล้วนะคะ
คุณผู้ชมอ่านช้าชัดอีกครั้งหนึ่ง
สำหรับข้อสั่งการเมื่อวานนี้
นายกมีการแก้คำสั่งการใหม่จากเดิม
ต้องผ่านการรับรองจากองค์การอนามัยโลก
เปลี่ยนเป็นให้สาธารณสุขเร่งดำเนินการให้เสร็จโดยเร็ว
หากมีปัญหาความขัดแย้งในปัจจุบัน
ขอให้เร่งแก้ไขปัญหาให้ดีที่สุด
แปลว่า แปลว่าอะไรพี่แปลว่าอะไร อะไรอะ

รีบเคลียร์กันซะแล้วซื้อของมาใช้ให้เร็วที่
แปลแบบบวกนายกเป็นห่วง
อยากได้ของมาให้คนไทยใช้เร็ว
เลิกทะเลาะกัน อ่านะคะคือนายกให้ข้อมูลบอกว่า
ก่อนหน้านี้นายกสมาคมเทคนิคการแพทย์ได้ออกมาชี้แจงบอกว่า
ไม่ได้มอบมาตรฐานองค์การอนามัยโลกเป็นหลัก
เพียงแต่ผ่านการรองรับจากหน่วยงานในประเทศก็พอ
แปลว่าอะไรแปลว่า ขออภัยค่ะ
อย่างนี้ใช่ไหมคะแน่นอนว่าคุณผู้ชมพอมันเป็นแบบนี้มาเนี่ย
นายแพทย์สุพัฒน์ หาสุวรรณกิจค่ะ ประธานชมรมแพทย์ชนบทนี่ออกแถลงการฉบับที่ห้าเลยนะคะ
ใช้ชื่อแถลงการตู่ไม่แข็งคืออะไรพี่ตู่ไม่แข็ง
ค่ะนะคะ นะฮะ นี่แหละครับออกแถลงการนะครับที่บอกว่าตู่ไม่แข็ง
เมื่อก่อนถ้าย้อนกลับไปมีท่านประธานชวนไม่แข็งนานมากนะจำได้ไหม
คุณรังสิมาอะไรใช่ไหม เออประมาณนี้
บอกว่าการไม่มีหลักยึดมั่นที่ชัดไม่แข็งที่จะยืนบนหลักที่ถูกต้อง
นะครับที่จะทำให้ฝ่าฟันวิกฤตโควิดได้สาหัสและเจ็บหนักมาก
ทั้งชีวิตผู้คนและเศรษฐกิจไทยอย่างไรก็ตามชมรมแพทย์ชนบท
และหากพบว่ามีคุณภาพต่ำกว่าเกินที่เขาจะรับได้กัน
บอกต้องมีคนรับผิดชอบแล้วก็ยังระบุด้วยนะครับว่า
คือ มีราคาขายในสหรัฐเนี่ยหนึ่งดอลลาร์ สามสิบบาทอะ ดอลลาร์ ประมาณนี้
ให้แพงหน่อยสามสิบห้าอะสามสิบห้านะครับ แล้วการที่องค์การเภสัชกรรมจะมาลดสเปค
เป็นการใช้เงินกู้อย่างไม่คุ้มค่านี่เขาชี้แบบนี้เลย
ง่ายแปลว่าคุณภาพต่ำราคาสูงใช่ไหมคะ
แต่ว่าสุดท้ายแล้วก็น่าจะตามนั้นแหละค่ะใช่ไหม
ก็ไฟเขียวมาแล้วฮะ นี่นี่ตัวเลข การฉีดวัคซีน
ตัวเลขของฉีดวัคซีน ยี่สิบสาม สิงหาคมนะ ฉีดโอ้โหเกือบ หกแสนนะ ห้าแสนเจ็ด อ่า
โดสเป็นเข็มหนึ่งสักสี่แสนกว่าเข็มสองแสนหกฮะ
เข็มสาม เจ็ดพัน กว่าภาพรวมประเทศไทยยี่สิบแปดอย่าง
โดสนับถอยหลังเหลือเพียงหนึ่งร้อยยี่สิบวัน
ตามเป้าหมายลุงลุงตู่หนึ่งร้อยล้านโดสฮะ
ยังไม่มีใครกล้าออกมาปฏิเสธกล้าออกมาบอกว่ายังไงก็ไม่ทัน
นับกันจนวันสุดท้ายนั่นแหละ ครับ เอาล่ะ